อย่ามาเกี่ยวพันกันมากนักนะคนทำคนทำ
สื่อทุกคนก็ต้องเข้าใจผมคิดว่าด้วย
กระบวนการมันอยู่ตรงไหนล่ะ ทุกอย่างผมเคยบอกไว้แล้ว

เขาเป็นอย่างไรเขามีหน้าที่อย่างไรขั้นตอนตรงไหน
นาเป็นเรื่องของศาลเถอะ นะอย่าให้มันวุ่นวายมากกว่านี้เลย
ไม่รู้พอแล้วไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่เอา